คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวการแข่งขันกันบ้างดีกว่า
ศึกใหญ่ศึกโตที่หลายคนเขาคุ้นหู

จะดุเดือดขนาดไหนไปติดตามกันเลย
ตลอดข่าววันนี้ขอเปิดเวทีตามหาสุดยอดนักกินประจำจังหวัดกันสักหน่อยในแต่ละจังหวัดเนี่ยเชื่อว่าต้องมีตัวจี๊ดตัวเด็ดที่โดดเด่นในเรื่องของการกินอย่างแน่นอนไม่รอช้าขอเริ่มกันที่จังหวัดนครราชสีมากับการแข่งกินขนมจีนสองกิโลกรัมในเวลาห้านาทีที่นี่เลยเทศกาลของดีเมืองย่าเมืองน่าเที่ยวดีเจนดอก
ที่สองแต่ละคนเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มก้มหน้าก้มตาเขมือบขนมจีนเพื่อคว้าชัยครั้งนี้ให้ได้สถานการณ์โดยรวมถือว่าปกติแต่ต้องสะดุดตาปนสะดุ้งกับพี่คนนี้ล่ะครับ
ไม่รู้ว่าแต่งหน้ามาเอาฮาหรือว่าเป็นกลยุทธ์ในการต่อสู้
แต่สุดท้ายท้ายสุดชัยชนะครั้งนี้ก็ตกเป็นของหนุ่มน้อยวัยสิบแปดปีคนนี้
ที่สามารถกินขนมจีนได้มากถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมในเวลา สอง นาทีครับ
มาต่อกันที่จังหวัดระยอง
กับงานบุญข้าวหลามชุมชนหนองแฟบซึ่งจัดกันมามากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วล่ะครับ
นอกจากจะจัดให้มีการประกวดข้าวหลามแล้วงานนี้เนี่ยยังมีการแข่งขันกินข้าวหลามจุกินเร็ว
ภายในเวลาสามนาทีด้วยนะเหล่าบรรดาชายหญิงไม่รอช้า
ตัดสินใจประลองความแข็งแกร่งของกระเพาะกันทันที
การกินเนี่ยเชื่อว่าทุกคนจัดเต็มกันอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นลีลาคงต้องยอมหลีกให้กับคุณพี่เสื้อแดงเอวพริ้วคนนี้ล่ะครับ
กินอย่างมีความสุขจริงส่วนฝ่ายหญิงอายุไม่สำคัญ
ใส่ปากและใส่เอวไม่ยั้งแบบนี้เนี่ยเห็นทีงานนี้สาวมีอาย
สุดท้ายคุณป้าก็คว้าชัยไปได้ส่วนฝ่ายชายนั้นผู้ชนะคือคุณพี่ผู้ชายเสื้อน้ำเงินคนนี้นี่แหละครับ
และสุดท้ายท้ายสุดไปกันที่จังหวัดสตูลกับการแข่งขันกินข้าวโพดหวานในงานข้าวโพดหวานของดีอำเภอท่าแพ
การแข่งขันของที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าดุเดือดที่สุด
เรียกได้ว่าผู้เข้าแข่งขันมีตั้งแต่ระดับเยาวชนยาวจนไปถึงรุ่นลมจับ
ไปดูรุ่นเยาวชนกันซะก่อนครับเรียกได้ว่าแทะไม่ยั้งงับ
เพราะเป็นรุ่นที่ฟันแข็งแกร่งดังหินผาและแล้วน้องคนนี้ก็คว้าชัยในครั้งนี้ไปได้

ปล่อยออกมานะด้านหน้าเวทีไม่พร้อมรับครับ
เรื่องการกินข้าวโพดเนี่ยสำหรับผู้หญิงนั้นอาจจะไม่ถนัดในการแทะ
ไปดูฝ่ายชายกันบ้างดีกว่าว่าลีลาและความเร็วจะเป็นยังไง

ปาติโถ
คุณพี่ครับใจเย็นก่อนนะเนี่ย
มองไกลนึกว่าพี่เป่าโหวตอยู่

หมุนติ้วเชียวนะ
ส่วนพี่อีกคนเนี่ยการกินของพี่เขา
ทำให้นึกถึงเครื่องบดอ้อย

จริงเห็นแบบนี้แล้วอยากถามเหลือเกินครับว่า
ฟันพี่เนี่ยยังดีอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
โอ้โห

สงสารข้าวโพด สงสารข้าวโพด เขา
บอกขอยอมสละชีพแล้วเพื่องานนี้

อยากดูว่าท่าคุณแทะข้าวโพดจะเป็นยังไง บางคนหมุนวงสว่านเลย